เริ่มกันที่ความสดใสของน้องยายาอุรัสยากันเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่คิดถึงน้องยายา
ยกมือขึ้นมารายงานตัวกันได้เลยค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีความสดใสของนางเอกดังค่ะยายาอุรัส ยามาฝากกันหน้าจอเลยนะฮะ ค่ะ
กับผลงานชิ้นใหม่เป็นการถ่ายแบบโฆษณาค่ะที่น้องยายาเนี่ยต้องมีการอัพลุคเก๋นะ
เป็นทั้งสาวเท่ลุคลุยแนว street art เล่นเซิร์ฟสเก็ตก็มีค่ะ
หรือจะเป็นนี่เลยนะคะลุคสวยหวานฉ่ำใจนี่เป็นไงใส่เดรสเก๋นะคะอยู่ในทุ่งดอกไม้เลยนะคะ
ส่วนผลงานการแสดงอื่นค่ะน้องยายาฝากบอกไว้ว่าคงต้องพักยาวกันก่อนค่ะ
ถ้าใครคิดถึงกันจริงก็ชมคลิปน่ารักอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยค่ะ เราเปลี่ยนหลายลุคเปลี่ยนหลายสไตล์ มีทั้งแบบแนว street มีแนวแฟชั่นจ๋าไปเลยค่ะ

ชอบมากเลยนะคะตอนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่คือเท่สุดเลยนะคะ